คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ
รถกระบาดลักษณะคือต่อเติมเป็นเหมือนห้องเย็นนะคะ
ไปชนอย่างจังเลยเข้ากับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
ทำให้ผู้ชายอายุหกสิบหกปีเสียชีวิตค่ะ
ที่กล้องวงจรปิดณจุดเกิดเหตุจับภาพได้อย่างชัดเจน

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็นในวงกลมสีแดงเนี่ยนะคะเห็นเลยนะคะว่ารถจักรยานยนต์ที่ขับมาเดิมทีเดียวขับเลนซ้ายถูกไหมคะ
สักพักหนึ่งเปลี่ยนเลนกระทันหันแบบนี้ค่ะแล้วรถข้างหลังเข้ามาด้วยความเร็วคือรถสีขาวคันนี้รถกระบะคันนี้
เขาพยายามที่จะเร่งเครื่องให้ผ่านไฟเขียวแล้วรถคันนี้เนี่ยรถจักรยานยนต์ก็เปลี่ยนเลนกระทันหันมันเป็นจังหวะที่พอดี
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุสลดนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ ภาพกล้องวงจรปิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงจับภาพได้อย่างชัดเจน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมช่วงหาดใหญ่พัทลุง บริเวณสี่แยกในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบผู้เสียชีวิตก็คือนายจรูนธรรมสิริอายุหกสิบหกปี
คนขี่รถจักรยานยนต์เป็นชาวบ้านคือพื้นเพเป็นชาวอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
สภาพเนี่ยพังเสียหายเลยส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมรถคู่กรณีนะคะ
รถกระบะห้องเย็นสีขาวจอดห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร
สภาพรถคือด้านข้างซ้ายแล้วก็ฝากระโปรงได้รับความเสียหายจากการเฉียวชน
แต่ตอนที่ตำรวจไป ถึงจุดเกิดเหตุตอนที่หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุสดร้อนเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นไปไม่เจอคนขับรถกระบะห้องเย็นนะ
แต่สุดท้ายคนขับรถกระบะเนี่ยตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ตะโหมดก็คือนายสนธยาปลอดแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี
ตำรวจไปสอบปากคำนะคะเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านพักในพื้นที่อำเภอปากพยูน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะได้เปลี่ยนใจแล้วก็เปลี่ยนเลนไปทางขวาอย่างกระทันหัน
ส่วนรถของตัวเองเนี่ยขับตามหลังมาแล้วก็ได้เร่งเครื่องเพื่อให้พ้นสัญญาณไฟเขียวเลยทำให้เบรกไม่ทัน
พุ่งชนเข้าอย่างจังแล้วก็เป็นเหตุสลดขึ้นนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพตะโหมดเนี่ยคือแจ้งข้อหาคือ
ขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ